แต่เรื่องนี้เนี่ย เรื่องนี้เนี่ยวัยรุ่นสองกลุ่มที่สมุทรปราการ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

ผมเชื่อเหลือเกินว่าถ้าน้องชายของผมไปจอดรถอยู่ตรงนั้น
เขาจะออกจากรถมาแล้วก็วิ่งออกไป

ผมก็ว้ายว้ายแต่เมื่อกี้เลยฮะ หนีเลย อ๋อคือก็กรี๊ดเหมือนกันใช่ไหม คือ พูดให้ให้ให้ขำ
เหตุการณ์นี้ไม่ขำ ระเบิดปิงปอง และไอ้รถที่ขับ ค่ะ เล่นระเบิดกันเลยเหรอ
ทำยังไงล่ะนี่เป็นคลิปที่ชาวบ้านเขาถ่ายเอาไว้ได้ครับวัยรุ่นสองกลุ่ม
อย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมอยู่บนถนนสุขสวัสด
โอ้โหระเบิดปิงปองคว่างกันเสียงดังสนั่นหวั่นไหว

ตอนนั้นเนี่ยนะฮะหลายคันเลยรวมถึงมีชาวบ้านเนี่ย
มาซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อเมื่อกี้เห็นป้ายไหมร้านสะดวกซื้อ
ตกใจสิครับกับเหตุการณ์แบบนี้
วิ่งหนีเอาตัวรอดกัน วิ่งไปก็กรี๊ดไปนะฮะ
เหตุเกิดเวลาสี่ทุ่มคืนวันศุกร์ที่ยี่สิบเอ็ดตุลาคมที่ผ่านมา

แม่ค้าอยู่แถวนั้นเขาเล่าบอกว่า
ช่วงเกิดเหตุนั่งสวดมนต์อยู่ลองคิดดูคนนั่งสวดมนต์อยู่

แล้วคือยังไงคือสะดุ้งเลยอะ
ได้ยินเสียงระเบิดก่อนสองสามตู้มปั๊บคราวนี้เปิดหน้าต่างออกมาดูเห็นแล้ว

กลุ่มหนึ่งมีหกคนรวมตัวกันอยู่นู่นปากซอยสุขสวัสดิ์ห้าสิบห้า
ปลาระเบิดใส่คู่อลิกลุ่มอยู่อีกฝั่งหนึ่ง

แต่ละคนมีมีดสปาต้าเป็นอาวุธ
จากการสังเกตวัยรุ่นทั้งสองกลุ่มเนี่ยคล้ายคล้ายคล้ายนะคล้ายไม่ได้กล่าวหา

ชาวบ้านเล่าบอกว่าเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นบ่อยเห็นไหม
ชาวบ้านเขายังยอมรับเลยคือสมุทรประการเนี่ยแม่นะ
คือวัยรุ่นก็เลือดร้อน

นักสู้ลานประลองเยอะ
เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาช่วงตีสามก็มีวัยรุ่นทะเลาะกัน

ตรวจสอบที่เกิดเหตุพบชิ้นส่วนที่เป็น เทปสีดำที่ใช้พันระเบิดพันระเบิดปิงปอง คาดว่าทำกันเองแหละ
ก็เลยออกมาทำกันตรงนี้ลุยกันตรงนี้ เหตุการณ์นี้แม้ว่าจะไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บไม่มีรายงานนะนะแต่ชุดสืบสวนบอกเดี๋ยวจะไล่ตรวจสอบก็ โอ้
วงจรปิด และติดตามตัวคนที่มีระเบิดมาดำเนินคดี เพราะว่าอะไรไหมเพราะว่า
สร้างความเดือดร้อนรำคาญให้ชาวบ้านเขานะนี่ก็ผิดกฎหมายไง